หนุ่มขี่มอเตอร์ไซค์เจอเจ้าของหอพักเนี่ย

เพราะว่าเจ้าของหอพักเนี่ยชื่อว่าเป็นคุณป้าท่านหนึ่ง

จำไงเพราะว่าเคยเตือนแล้ว

อย่าไปถึงเอาตรงเอาตังค์มันไม่ร่ำไม่รวยหรอก

ผมบอกแล้วว่าถ้าเจอให้ยกรถไปหาตำรวจ
ถ้ามันมีตังค์มันคงไม่มาทำงานที่กรุงเทพหรอกใช่ไหม
เนี่ยตัดกุญแจแล้วเนี่ยต้องเสียให้ป้าค่ากุญแจมาสองร้อยถ้าคุณตำรวจขอ

รอบที่แล้วอะน้อง แล้วผม แล้วเขาล็อกไหมอะ
แล้วเขาร้องทำไมอะพี่หนูอยากรู้ตรงนี้
มาถอยแล้วทีหลังจำไว้จะได้ทำแบบนี้อีก มันไม่ โอเคโอเคอะป้าเอา

เดี๋ยวหนูจะบอกมันเองป้ารอบเนี้ย

เรื่องนี้เกิดขึ้นหอพักย่านบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ฝั่งซ้ายมือท่านผู้ชมคือหอพักที่คุณป้าก็ดูแลอยู่
แต่หนุ่มคนที่มาจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็อีกหลายคันเนี่ย

เขาอยู่หอไหนก็ไม่รู้แต่เขาเอามอเตอร์ไซค์มาจอดหอของป้า
ดังนั้นเอ้าลูกหอก็คือสมาชิกของหอป้าเนี่ย

ป้าเคยเตือนแล้วเตือนยังไม่ฟังล็อกเลย
ล็อกคราวที่แล้วเขาสะดอกกุญแจเขาหักกุญแจทิ้ง
เขาพังกุญแจทิ้งดังนั้นป้าก็เลยมาล็อกอีกรอบนึง
คราวนี้เนี่ยบอกว่าถ้าจะเอาคืนนะ
จะให้มีการคลายล็อกจ่ายมาห้าร้อย อ่า ฮะ

ตำรวจบอกโอ้ใจเย็นป้าอย่าถึงขั้นไปเรียกเงินเลย
เพราะเนี่ยเป็นที่สาธารณะป้าไปเรียกเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้
ป้าบอกเอางั้นไม่ได้เก็บเงินเก็บสองร้อย

เอาสองร้อยที่มันหักกุญแจป้าเนี่ยคืนมาด้วยกับ เหตุการณ์นี้เออ
แต่สุดท้ายพี่ตำรวจก็ใช้ศิลปะในการเจรจา
ทำให้คุณป้าเนี่ยยอมเปิดกุญแจยอมคลายล็อกนะฮะ
แล้วก็มีการคุยฝากไปถึงพ่อหนุ่มมอเตอร์ไซค์ทั้งหลาย
มาจอดตรงนี้ที่จอดก็มีอยู่ข้างหลัง
ดันมาจอดเอาแบบสบายตัวเองเหมือนกัน
จะบอกว่าทางสาธารณะคุณป้าเก็บเงินไม่ได้ถูกต้อง
แต่ทางสาธารณะคุณก็จอดแบบนี้เอาไม่ได้เหมือนกัน
นี่เหตุการณ์ที่วุ่นฮะเกิดขึ้นจังหวัดสมุทรปราการครับ

ที่จะไปล็อกล้อเขาไหมแล้วก็ไปเรียกเก็บเงินเนี่ยไม่มีนะคะ

ไม่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายแบบนี้นะคะ